ตามต่อประเด็นร้อนกันหน่อยเรื่องของผู้อยู่อาศัยบนคอนโดหรูนะคะ
แล้วก็อยู่ติดกับวัดทำให้มีการร้องเรียนว่า
ทำไมเสียงตีระคังของวัดดังรบกวนเวลานอนนะคะ
แล้วก็เลยกลายเป็นปัญหาดราม่าที่เกิดขึ้นตามมาในโลกโซเชียลนะคะ
เมื่อวานนี้ผู้ว่ากรทมเขาก็ลงพื้นที่ไปที่วัดเองเลยนะคะ
แล้วก็ยังไป พยายามเจรจาทำความเข้าใจกับผู้ร้องเรียนด้วย
ส่วนล่าสุดทางเจ้าอาวาสวัดเองยืนยันว่ายังไงคงต้องตีระคังต่อ
เพราะมันเป็นกิจของสงฆ์ค่ะแต่ก็จะตีให้เบาลงนะคะ

จากกรณีสำนักงานเขตบางคอแหลมกรุงเทพ
ส่งหนังสือถึงเจ้าอาวาสวัดไซย่านพระรามสาม
โดยบอกว่าประชาชนมีการแจ้งเรื่องร้องทุกข์มาบอกว่าเดือดร้อน
กรณีวัดไซตีระคังส่งเสียงดังรบกวนตั้งแต่ช่วงประมาณ สามนาฬิกาสามสิบนาที
ถึงสี่นาฬิกาเป็นประจำทุกวัน
แล้วก็ทำให้คนที่อาศัยอยู่บนคอนโดเดือดร้อนนั้นนะคะ
จากนั้นทางสำนักงานเขตบางคอแหลมเขาก็ได้ส่งจดหมายขอความร่วมมือวัด
บอกว่าลดเสียงหน่อยจะได้เป็นการไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้พักอาศัย
แล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักเลยทีนี้นะคะ
ทางผู้ว่าเนี่ยเลยต้องลงพื้นที่เองไปกราบขอขมาเจ้าอาวาสวัดไซ
ที่สำนักงานเขตทำหนังสือไปโดยที่ไม่ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน
วันนี้พระอธิการปรีชาปุณศรีโลเจ้าวาดวัดไซก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่าพอเกิดเรื่องนี้ก็คุยกับผู้ว่ากรทมเมื่อวานนี้แล้วค่ะ
ทางผู้ว่าจะไปทำความเข้าใจกับผู้ร้องเรียนเอง
ส่วนทางวัดยังไงก็ยังคงตีระคังต่อไปเพราะเป็นกิจสงฆ์
จะให้หยุดตีก็ไม่ได้แต่จะแก้ไขปัญหาด้วยการตีให้เบาลง
ก่อนหน้านี้นะคะผู้ที่อยู่อาศัยคอนโดเคยโทรศัพท์มาร้องเรียนที่วัด
เรื่องเสียงระคังรบกวนหลายครั้งตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ
ขณะเดียวกันถ้ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นในวัด
ก่อนหน้านี้ทางสำนักงานเขตจะเข้ามาพูดคุยก่อน
แต่ครั้งนี้อยู่ก็ส่งหนังสือมาเลยเนี่ย
ก็ยังไม่ได้ไปพูดคุยสอบถามข้อเท็จจริงในประเด็นนี้

ฟังเสียงของเจ้าอาวาสวัดไซค่ะ
ก็รู้สึกจะประมาณสัก สี่ห้าเที่ยวได้
ตั้งแต่พรรษาที่แล้วนะพรรษาก่อนๆก็ยังไม่มี
เพิ่งมามีเมื่อพรรษา หกศูนย์ หกสิบ แล้วก็มาเริ่มหกหนึ่งเนี่ย

ฝ่ายนิติบุคคลกับวัดก็มีปัญหาตั้งแต่ที่แรก
ฝ่ายนิติบุคคลก็มา มาพูดคุยมาช่วยกันแก้ปัญหาว่าจะทำยังไง

พอหนังสือนี่
ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตเป็นคนออก

ถ้าเหตุการณ์ร้องเรียนต่างๆเนี่ย
ถ้าเป็นแบบยุคก่อนนะ
คนส่งหนังสือต้องมาประสานได้พูดคุยกับวัดก่อน
แต่เที่ยวนี้มาไม่ได้บอกเอาเพียงแต่

ยังบอกอีกว่าปัญหานี้เนี่ยถือว่ายุติลงแล้วนะคะ
ในความเป็นจริงก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตหรอกค่ะ

คอนโดจะเป็นผู้พูดคุยทำความเข้าใจกันต่อไป
ยืนยันว่าทางวัดเนี่ยไม่ได้มีการตีระคังกันตลอดทั้งปีนะ
แต่จะตีในช่วงเข้าพรรษาเท่านั้นค่ะ
ที่บอกไปเข้าพรรษาตีสองครั้ง
ปกติตีครั้งเดียวเข้าพรรษาในช่วงตีสี่ทีนึง

แล้วเดี๋ยวก็จะตีเบาลงแล้วด้วย ค่ะ